เพราะมีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ที่จังหวัดสกลนคร
เขาบอกว่ามีชายที่เป็นกลุ่มชายชะกันแปลกหน้า
บุกเข้าไปที่บ้านค่ะของหญิงคนหนึ่ง
แล้วเนี่ยคือเหมือนกับว่าคล้ายจะไปตรวจค้น
แล้วก็ไปบอกว่าเธอเนี่ยมียาบ้าครอบครอง
แล้วก็จะขอเรียกเงินสามแสนเลยทีเดียวค่ะ
ที่สำคัญเขาบอกว่าไม่ยอมปล่อยตัวนะคือยังไงต้องถูกดำเนินคดีที่
เกิดว่าสมมุติว่าไม่จ่ายเธอเนี่ยจ่ายไปแสนกว่าบาทคุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปดูนาทีตอน
เกิดเหตุก่อน มีอะไรในกระเป๋า ไอ้บอยอยู่ไหม อะไรในมือ ในมือ อย่าเอาไป เนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ชมคะเป็นกลุ่มชายชะกันที่บุกเข้าไปที่บ้าน
นะคะคือเป็นผู้เสียหายที่บอกว่ากล้องวงจรปิดของที่บ้านหลังเนี้ยจับภาพเอาไว้ได้
แล้วก็ไปที่ตำบลนาแก้วอำเภอโพนาแก้วที่สกลนคร
เขาบอกว่าหนึ่งในกลุ่มชายชะกันเนี่ยมีลักษณะเหมือนเข้ามาดึงกระเป๋าสะพายนะคะ
แล้วก็ยัดเอาสิ่งของลงไปในกระเป๋าของเธอ
เธอบอกแบบนี้เลยว่ามันคือยาบ้า
แล้วก็เหมือนกับว่าลักษณะค้นพอยัดไปแล้วควักออกมา
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมียาบ้าก็คืออยากจะให้เธอเนี่ยจ่ายค่ะ
จ่ายเงินให้กับชายคนนี้กลุ่มนี้แหละค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยจังหวะว่ากำลังช่วยกันเก็บอุปกรณ์ก่อสร้างที่บ้าน
แล้วกลุ่มชายชะกันโอ้โหมากันหลายคนนะหกเจ็ดคนบุกมาแบบนี้
อ้างว่าเป็นตำรวจจะมาตรวจค้น
แต่เธอก็สงสัยอยู่แล้วว่าทำไมไม่เห็นสวมเครื่องแบบตำรวจเลย
และไม่ยอมแสดงบัตรหรือว่าเอกสารอะไรเลย
อย่างที่บอกไปดึงกระเป๋าสะพายล้วงเข้าไปแล้วควักออกมา

ยังมีการใส่กุญแจมือไพร่หลังทุกคนให้นั่งอยู่ที่พื้นของบ้าน

แล้วยังไปถอดเอาปลั๊กกล้องวงจรปิดเนี่ยออกด้วย
พยายามที่จะบอกว่าให้เธอรับสารภาพ

กลุ่มคนนี้ค่ะใช้เวลาอยู่สักประมาณสิบนาที
แล้วมีการควบคุมตัวพวกเนี่ยคือขึ้นรถไปเปลี่ยนอีกคันนึง
สถานีตำรวจภูทรท่าแร่นะคะ
ก่อนที่จะนำเอาพวกของเธอทั้งหมดที่อยู่ในบ้าน

แล้วเป็นบริเวณสาลากลางจังหวัดสกลนคร
บอกให้ทุกคนตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
แต่กลายเป็นว่าเธอและคนในบ้านไม่มีใครพบสารเสพติดนะคะ
หนึ่งในนั้นขอเบอร์โทรกับลูกสาวค่ะ
กับลูกเขยแล้วโทรไปบอกว่าอะโอนเงินมาสามแสน

ก็ไม่ได้ฟังนะคะเธอบอกเธอไม่รู้หรอกว่าคุยอะไรกัน
ทราบตอนหลังว่าลูกเนี่ยโอนเงินไปให้ด้วยสามครั้ง
ครั้งแรกลูกสาวโอนไป
ครั้งที่สองโอนไปอีกสองหมื่นอันนี้รวมเป็นห้าหมื่นแล้วนะ
แล้วก็มีการโอนไปให้ด้วยนะคะเพิ่มเติมอีกคุณผู้ชม
หลังโอนเสร็จชายคนนี้ที่อ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ยปล่อยตัวค่ะ
แต่เขาบอกว่ายังมีการกักตัวเธอคือมีการปล่อยตัวชายสามคน

แล้วก็กักตัวเธอเอาไว้แล้วก็มีลูกเล็กอะ
คือลูกเล็กวัยห้าขวบถูกกักตัวเอาไว้
วันต่อมาลูกสาวมีการโอนไปให้อีกแปดหมื่นรวมทั้งหมดคุณผู้ชมค่ะ
จะเป็นเงินหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
แล้วก็มีหลักฐานสลิปการโอนเงินไว้สุดท้ายยอมปล่อยเธอ
แล้วก็ตัวลูกสาวเธอห้าขวบเนี่ยกลับมากำชับว่า
ต้องเอาเงินอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมาให้เพิ่มด้วยค่ะ แล้วก็มีตำรวจมากระซักกระเป๋าแล้วก็ตกลงไปนะ นี่ที่แค่กระซักกระเป๋าแล้วก็ตกลงไปแล้วกระเป๋า วิธีการยังไงบ้าง
แล้วก็วันนี้ก็ ดึงเข้า เฮือน ดึงกระเป๋าเราไปแล้วก็โจ๊กแล้วก็ย้างเข้าเฮือนแล้วก็วันนี้ก็ อีกสามสี่คนก็ขึ้นเอากุญแจบ้านมานู้นแล้วก็ล็อกกุญแจ ใส่กุญแจมือแล้วก็ ก็คือดึง กระเป๋าเราไป

หนูว่าหนูมียาในกระเป๋าเหลือสามสิบหกเม็ด

หนูว่าคนนี้แหละแล้วว่านี้รถ

พ่อหนูก็คนงานเอาขึ้นรถไป
ทีนี้ถามว่าแล้วเกิดเหตุขึ้นแบบนี้โอ้โหเธอทำยังไง
เธอบอกว่าเธอก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ญาติฟัง
แล้วก็มีการไปแจ้งความกับตำรวจด้วยนะคะ ร้องเรียนไปที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นะ ขอความเป็น
ทำให้กับเธอค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยมีการสอบถามไปที่พันตำรวจเอกศิลปชัยพงษ์วัชรจินดา เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพนาแก้ว

ภูธรจังหวัดสกลนครก็อยากจะทราบถึงรายละเอียดข้อที่จริงเรื่องนี้
แต่ผู้บังคับการก็คือได้รับคำตอบว่าผู้บังคับการทราบเรื่องแล้วนะ
ติดประชุมอยู่ที่ต่างอำเภอนายเวรก็จะเรียนให้ท่านทราบอีกครั้ง
ยังไงเดี๋ยวเราจะตามเรื่องนี้ให้ต่อนะคะคุณผู้ชม
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเออมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่